ทีนี้ค่ะพาไปที่สุราธานีค่ะสามีใช้กริดกริดนะคะเป็นอาวุธในการแทงภรรยา
แล้วก่อเหตุเสร็จก็หนีไป คบกันได้แค่สามเดือนค่ะ อ่า
เอามีดแทงเขาตายเนี่ยนะคะแล้วประเด็นคือตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เพิ่งออกมาจากเรือนจำด้วย พ้นโทษมาได้สามเดือน ครับ
ช่วงสามเดือนนี้ก็คบกันกับผู้ตาย แล้วไปแทงเขา อืม
สาเหตุคืออะไรเดี๋ยวลองมาดูนะคะตำรวจสพชัยบุรีลงพื้นที่ไปบ้านหลังนี้
อยู่ที่ตำบลชัยบุรีอำเภอชัยบุรีสุราธานีผู้เสียชีวิตคือนางจุธาทิพย์
ชูนาวาอายุยี่สิบสามสภาพศพถูกแทงที่บริเวณราวนมด้านขวา
ใต้คางแขนและตามตัวคือมีหลายแผลเลยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวาน ทางกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาชัยบุรี
นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพื่อชันสูตรในห้องพบอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
เป็นกริดนะคะกริดเล่มหนึ่ง อันนี้ค่ะ วางอยู่บนโต๊ะ
ก็ยึดไว้ไปตรวจสอบก็ถือว่าเป็นของกลางครับผู้ก่อเหตุคือนายธีรพงศ์รอดสุข
หรือในเอ็มอายุสามสิบหกสามีของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยเพิ่งคบกันได้สามเดือน
ก่อเหตุแบบนี้ ก่อนเกิดเหตุนะคะผู้เสียชีวิตก็ทะเลาะกับนายเอ็ม
ตอนทะเลาะกันในเอ็มเอากริดกระหน่ำแทงเลย จนฝ่ายหญิงตายคาที่นอนเลย
แล้วตัวเองก็หนีไป ในเอ็มเพิ่งพ้นโทษออกมาค่ะ
คดีฆ่าพี่เขยที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเพิ่งออกมาจากเรือนจำบางขวางได้สามเดือน
แล้วระหว่างนี้ก็คือคบหากันกับคุณจุธาทิพย์เนี่ยค่ะแล้วก็มาฆ่าเขา
ล่าสุดออกหมายจับแล้วนะคะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุไปเจอกับนายวันนาคอายุสี่สิบเก้าปีคุณพ่อของผู้เสียชีวิต
ก็กำลังทำพิธีเชิญดูวิญญาณลูกสาวประพรมน้ำมนต์ภายในบ้าน
คุณพ่ออนุญาตให้ทีมข่าวของเราพูดคุยด้วย
คุณพ่อเปิดใจเลยว่าสามเดือนที่ผ่านมาที่ลูกสาวพ่อคบหากับผู้ชายคนนี้
พยายามบอกลูกสาวตลอดว่าจะดีเหรอเลิกไหม
ผู้ชายคนนี้ประวัติไม่ดีนะเคยทำร้ายลูกด้วยนะ
แต่ลูกสาวก็ไม่ฟัง อืม ก่อนเกิดเหตุพ่อบอกว่านั่งอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงลูกสาวกับลูกเขยทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองอะค่ะ
พ่อเข้าไปเตือนบอกว่าเลิกทะเลาะกันเถอะ
พอเตือนเสร็จทั้งคู่ก็เงียบเงียบไปพักหนึ่ง
พ่อบอกว่าพ่อก็ไปบ้านญาติอีกหลังหนึ่ง
สักพักเดินกลับมาลูกสาวตาย
ดูสิคะพ่อเดินไปบ้านย่าใกล้ตรงนี้
กลับมาลูกสาวโดนแทงตายอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่เห็นฝ่ายชายแล้ว

แต่ลูกสาวคือตายไปต่อหน้าต่อตาคุณพ่อ

ผมมัดผมเล็งเลยถึงได้
ติดมือกันแล้ว ผมเลยก็ สุกเขาไม่ไม่
แค้นใจลูกเขยไหมพ่อ มันตาเล่งอะพ่อมก้อน
ไม่สามารถตอบได้ เคยเคยมีเหตุการณ์ที่เขาจะทำรุนแรงกับลูกเราก่อนหน้านี้ไหม เคยมี
ชกต่อยชกตบ ครับ อืมทำร้ายร่างกายลูก อืมเคยบอกให้ลูก

มันก็รับป้าพวกมันนานแล้วนะมันก็ลื้อลื้อ

แต่อยากจับให้ได้ อืมกังวลหวั่นอันตรายไหม ครับ

ท่านผู้ชมครับเราไปดูพื้นที่จุดหน้าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
จะมีทางเดินที่เป็นทางเดินเท้านะครับ
แต่ก็สามารถใช้จักรยานยนต์ขี่เลาะไปได้นะฮะ
เลาะออกไปตามสวนแล้วมันจะไปอยู่ออกที่ถนนใหญ่นะครับ

หลังเกิดเหตุยังจับคนร้ายไม่ได้

หวั่นเกรงว่าจะมีอันตรายตามมาหรือเปล่า
หลังจากทราบเหตุทราบข่าวว่าคนก่อเหตุนี่เคยก่อคดีฆ่าคนตายมาแล้ว
แล้วก็พ้นโทษออกมาแล้วก็เนี่ยฮะ มาฆ่าคนตายอีก
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงทะเลาะกันออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับ
แต่มีคนได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกจากพื้นที่ไป
ซึ่งชาวบ้านบอกเสียงขี่คือขี่แบบค่อยค่อยขี่ออกไปช้าช้า อ่า อืม
ส่วนนี้คือคนก่อเหตุนะฮะ

พ่อและแม่ของผู้ตายวันนี้รับศพลูกสาวมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ที่วัดบางหอยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่บ้านนะครับ
แม่บอกว่าแม่เนี่ยเลิกกับสามีมาหลายปีแล้วนะ
ก็คือพ่อของคนตายแต่ก็ยังติดต่ออยู่กับลูกสาว
เมื่อวันอังคารลูกสาวกับลูกเขยยังไปเยี่ยมอยู่เลย
แล้วก็ไปนอนค้างที่บ้านแม่อยู่คืนนึง
ก็เห็นว่ารักกันดีดูไม่มีปัญหาอะไรกัน
ยอมรับว่าประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาลูกสาวเคยไปหาแม่
แล้วมีแผลลักษณะถูกทำร้ายเต็มตัวเลยนะ
ตอนนั้นเนี่ยยังเรียกลูกเขยมาตักเตือนอยู่บอกเออคบกันก็ได้

ลูกเขยก็รับปากแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ ค่ะ
แล้วถึงขั้นฆ่ากันตายมารู้ประวัติตอนหลังว่าโอ้โหเคยถูกต้องโทษต้องคดีฆ่าคนตายมาก่อนแล้วด้วยเนี่ย
คือแม่บอกว่าความจริงเนี่ยบอกลูกว่ายังไงให้เลิกได้ไหมแต่ลูกยังไงก็ไม่เลิก
ลูกสาวเองเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุ มีคำพูดคล้ายเป็นลางบอกกับแม่ว่าวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเสื้อผ้าหนีมาอยู่กับแม่นะจะเลิกกับผู้ชายคนนี้แล้วแต่สุดท้ายลูกสาวถูกแทงเสียชีวิต
หนุ่ยแรงเรียนว่าน้องกวาเออน้องกวากลับไปอยู่กับบ้านพ่อของลูกนะ
หนูอยากไปอยู่ในกรงปังเนื้อบ้านโพ
ถ้าหนูไปอยู่บ้านโปไม่จะเคยช่วยเหลือหนูได้
แต่ถ้าหนุ่ยกลับไปอยู่บ้านพ่อของลูกมันไม่อ่านไปทำ
แต่มันไม่กวางหนุ่ยมันอย่างหลักหนี้ไปอยู่กัน
วันที่เก้าเดือนนี้แหละมันจะหลักหนี้ไปอยู่กับหนุ่ยคือไอ้
กับไอ้นี่มันไม่เอาเลวไปทำกับน้องมันไปทำกับผีมัน
มันจะรู้สึกปันปลื้นถึงมันรู้สึกมันรู้บ้างไหม
ว่าหัวใจคนเป็นแม่มันอยู่บนพื้น
นึงหนุ่ยจ้าเท่านะคำว่าหัวใจก็มันทำกันไปเลย
ตอนนี้สพชัยบุรีกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
นายธีรพงศ์รอดสุขหรือว่านายเอ็ม สารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นี่นะฮะ โหดร้ายเหลือเกินนะครับ ค่ะ